หนุ่มกั้งวรกรนะคะหรือว่ากั้งที่เป็นแบบนักร้องกั้งเดอะสตาร์

เรียนจบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคราวนี้
เดี๋ยวดูซิว่าต่อจากนี้ไปอนาคตจะทำอะไรต่อนะคะ

หลังจากคว้าปริญญาตรีจากรั้วจุฬาลงกรณ์ได้สำเร็จนะคะ

จริงมันมีหลายโอกาสที่แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน
โลภพลาดไปติดเรื่องเรียน
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้ว
ที่จะทำให้ตัวเองได้รับงานในวงการที่ท้าทายมากขึ้น
หลายคนที่ถามถึงเรื่องบวชด้วยค่ะ

จบแล้วนี่บวชเลยหรือเปล่าอะไรยังไง
กั้งก็เผยถึงเรื่องนี้ว่าเป็นแพลนที่ตั้งใจเอาไว้นานแล้วค่ะ
แต่ว่าในช่วงนี้ยังอยากจะทำงานในวงการให้อิ่มก่อนนะคะ
จะตัดสินใจเข้าสู่รั้วพระธรรมจ้า
กับงานก็อยากทำให้เต็มที่ก่อนครับ
คืออ่าเรียกว่าอะไรดีคือหลายครั้งเนี่ย
รู้สึกว่าบางครั้งเองมันมีโอกาสที่เข้ามานะ

ว่าเรายังไงเราก็ต้องเอาเรียนกับงานไว้ให้มันให้มันไปคู่กันได้
ใช่ครับซึ่งตอนนี้คือเรื่องเรียนก็หายห่วงแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราขอลองทำงานสักอย่างน้อยเนี่ย

แต่ว่าก็เช่นกันว่าเป็นอะไรที่ก็รู้สึกมันต้องเป็นจังหวะที่ใช่
เพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้รีบเลย
แล้วก็ในใจเราขอให้เรามีจิตตรงนี้ที่ยังอยากอยู่ตลอดเวลาดีกว่า
อืมตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าลุยงานกันก่อน

พักไปหลายงานเลยเพราะฉะนั้นแฟนคลับคิดถึงมากนะคะ

หลังจากนี้จะได้เห็นผลงานของเขาเยอะมากยิ่งขึ้น